ข่าวซาร่าข่าวซาร่าหน่อยนะฮะ

หลังจากที่คุณไม้พิรัตน์เนี่ยนะไปยื่นคำร้องขอ

คาซิงกินีนะฮะเพื่อขอให้ศาลนั้น

ไม้นั้นได้มีการลดคุณภาพชีวิตของลูกลงนะฮะ

ถึงเรื่องราวดังกล่าวนะครับเรื่องยื่นร้องศาล

เราไม่ได้คุยกันเรื่องของการรับรองบุตรนะฮะ

เขาเป็นคนอยากช่วยเหลือตรงนี้เราก็โอเค
เพราะมองว่าเป็นหน้าที่ของพ่อและแม่
ไม่ได้โทษว่าที่ลดลงมันแย่นะ

เพราะตนยังสามารถ support ลูกได้หมายถึงตัวเขานะฮะอ่า
ซึ่งเขาก็เคยพูดว่าเขารับรองลูกไปแล้วในระยะเวลาหนึ่งปี
แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นอืมเนี่ยนะฮะจนวันหนึ่งเนี่ยมีเรื่องมีราวกัน
ซาร่าเลยบอกว่าไม่เป็นไรงั้นขอให้ลูกโตก่อนก็ได้
แล้วก็มีคนถามว่าทำไมไม่อยากให้ไม้นั้นเซ็นรับรองบุตรเหรอ
ในเมื่อลูกสามารถได้ทรัพย์สมบัติของของของตัวตัวตัวไม้อยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
ซึ่งก็บอกเลยว่าไม่ใช่ไม่อยากให้เซ็น
แต่ถ้าคุยกันด้วยเหตุผลตัวไม้และซาร่าเห็นถึงประโยชน์ของลูกจริง
ก็คิดว่ามันน่าจะจบกันได้ง่าย
ขณะเดียวกันนะฮะเหล่าแฟนคลับจีนก็ได้มีการร่วมกันขุด
รูปราวรวมถึงเรื่องราวนะฮะรวมถึงรูปแล้วก็คลิปวิดีโอของคุณซาร่าเนี่ย
ที่มีภาพนั่งสวีทนะฮะกับในแบบหนุ่มชาวรัสเซีย
โดยมีแอคเคาน์เวยป๋อใช่ไหมเขาเรียก
บ่อเนี่ยนะที่นำคลิปออกมาแชร์ด้วยนะฮะ
มีผู้ติดตามประมาณสี่สิบล้านคนนะฮะนอกจากคลิปแล้วแฟนคลับจีนรายนี้นะครับ
ยังได้มีการโพสต์รูปสาวซาร่าในงานปาร์ตี้กับบรรดาหนุ่มๆด้วย

แล้วผู้ชายไปไหนแล้วอะไปแล้วสิกลับไปแล้วไง

แล้วก็มีแฟนคลับชาวจีนออกมาแสดงความคิดเห็นถึงพฤติกรรมของซาร่านะครับ
ก็ออกมาพูดกันพอสมควร ทำให้แฟนคลับทั้งไทยและก็จีนเนี่ยนะฮะ
ยังคงตั้งข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับความไม่ชัดเจนว่าสรุปแล้ว
ซาร่าได้ท้องลูกอีกคนหรือเปล่า อืม ฮะ ยังไม่ชัดเจน เหรอ อ่าเขาเขียนมา
คือเรื่องของเรื่องคลิปโอ้เขาไปเอามาได้กันยังไงไม่รู้เนาะ ไอ จี Story แต่ปีหกสองอะ ดึง มาได้หมด อะนะแล้วก็คือทั้งคู่ก็แบบว่าเหมือนมีความสัมพันธ์กันหรือเปล่ามันมีได้หมดคุณแม่อยู่ในระบบ บางทีบางคนก็อาจจะยังเก็บไว้เนาะ
แต่ก็คือเขาบอกดูจากรูปแล้วเนี่ยก็คือเป็นในแบบรุ่นน้องเนี่ยแหละ
รัสเซียแต่ก็ที่มันยังไม่ชัดเจนที่คุณหนุ่มบอกเพราะว่าซาร่ากับไม้ก็ไม่มีใครมาพูดถึงเรื่องนี้
อย่างซาร่าก็บอกว่ารอก่อน วันนี้เอาทีละประเด็นประเด็นไปก่อนเนาะอย่างไม้เองเขาบอกเขาพยายามเลี่ยงที่จะพูดเรื่องนี้
นะก็มีคนถามเยอะก็มีคนพยายาม เอาภาพของวาดิม วาดิมเนี่ยก็คือเป็นนายแบบหนุ่มชาวรัสเซียเมื่อตอนสนิทสนมกับซาร่า
เนาะพอสมควร เอาแล้วก็อีกคนนะคุณแม่ก่อนหน้านั้นที่เราเคยสัมภาษณ์ในตัวแม่ล่ะ ใคร
ที่เป็นคนอังกฤษอะ ใช่ ผู้ชายเหรอ คนหนึ่งเหรอ อุ้ย ไม่แต่นางก็มีคนมาจีบเยอะ
ที่คุณแม่บอกว่ามีห้าคนจริงเหรอ เอาในข่าวว่า ไม่ฮะใครห้าคน แรกแรกดาราตอนแรกก่อนเลยอะ
คนแรกเลยจะเล่าให้ฟังก่อนไหมอะก็คือเปรมบุษราคำวง อันนั้นก็เป็นแฟนกันอยู่
บุษราคำวงเนี่ยคบกันประมาณสองปีแล้วก็บอกว่าท้องแต่ตอนในระหว่างที่คบกับเปรมบุษราคำวงอะ
ก็เหมือนกับคบซ้อนกับเอ่อ ไม้ จนวันหนึ่งก็เหมือนกันว่าตอนแรกก็บอกว่าท้อง ค่ะ
อันนี้ต้องต้องไม่รู้ต้องรอเปรมออกมาพูดเองอะนึกออกไหมอืม
ก็ตอนแรกคนแรกเลยคือเปรมตอนนั้นก็คบคบแบบว่าเป็นแฟนแบบว่าเปิดเผย
ซึ่งวันนี้ก็มีคนพยายามเอารูปเปรมออกมาเยอะพอสมควรจำเปรมได้ไหมล่ะ
เปรมบุษราคำวงเจ้าของค่ายแฟร์เทคอะ อืมนั่นแหละในระหว่างนั้นก็บอกเปรมว่าท้อง อืม
ตอนนั้นก็อาจจะไม่ได้ท้องจริงแล้วก็แบบว่าเห็นเขาว่ากันวะเขาว่ากันนะ
เอาผลผลตรวจปลอมส่งมาให้เออแล้วบอกว่าท้องแล้วบอกว่าท้อง
แล้วก็ในที่สุดก็คือไปคบกับไม้ใช่ไหมแต่ในระหว่างนี้ก็คือเหมือนคบซ้อนอะไรอย่างเงี้ย
คนเขาก็เลยแบบว่าในทวิตตรงทวิตเขาลือกันใช่ไหมเขา
ไม่ทวิตเตอร์ทวิตเตอร์ฉันเป็นสาวกทวิตเตอร์ นึกออกไหมทวิตเตอร์บอกเขาก็เลยมาละ
เพจดีกว่าโยนให้เพจดีกว่าเธอ โยนให้เพจอะไรนะจิกอะไร โยนให้เพจ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุณทวิตเตอร์ของคุณอะทวิตเตอร์ดีกว่าใช่ไหมอืม
เอาเพจหรือทวิตเตอร์ดิ ไม่ได้ ปรากฏว่า มดเตอร์
มดเตอร์ หนุ่มหนุ่มแอปทำเป็นแบบไม่รู้เนาะแต่หนุ่ม หนุ่มคุย
นึกออกไหมล่ะช่วงเย็นยังมีแอปทักษะออน

วันนี้ทำไมมีเปรมบุษราคำบวงเข้ามา
มีส่วนแต่มันไม่ได้ยังไม่ได้ยัง ยังจับเรียงไม่ถูก
จะจะวาง ไม่ถูกอะ คุณก็ไหนลองเรียงสิอะ

พิธีกรอักษรเต็มยอดเยี่ยมเพราะหลังไม่ย่อแล้ว

เข้ามา ไม่ไม่อย่าเลยพูดไปเดี๋ยวโดนฟ้องเชื่อผมอย่าไปพูดเลย เอ้า
อาจจะเรียงไทม์ไลน์ยังไม่ถูกต้องนั่นแหละ ไทม์ไลน์ผิดอะไทม์ไลน์ผิด

ตั้งกลุ่มไลน์ไหมคุณแม่สามสิบสามร้อย

โปรดติดตามตอนต่อไป